ช่วงต่อไปเดี๋ยวจะพาไปติดตามบรรยากาศสดกันเลยดีกว่าไหม

ที่นั่นเขาก็เริ่มจัดงานสงการกันแล้วด้วย
แล้วก็มีพิธีต่างเป็นการทำตามประเพณีแบบโบราณดั้งเดิมอีกต่างหากนะครับ

จากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมี
รายงานมาจากอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย

ถือว่าเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
สำหรับการจัดงานที่ศรีสัชนาลัย
โดยจะจัดงานภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยแห่งนี้นะครับแล้วก็เริ่มด้วยพิธีบวงสรวงหลักเมืองซึ่งได้ทำพิธีเสร็จสิ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมสำคัญนะครับที่จะต้องทำทุกครั้งก่อนเริ่มงานใหญ่นะครับ
โดยพิธีบวงสวงนั้นนะครับเป็นพิธีพรามนะครับจัดขึ้นบริเวณวัดหลักเมืองภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
เป็นหลักเมืองดั้งเดิมเลยนะครับที่มีมาพร้อมกับการสร้างเมืองศรีสัชนาลัย
ซึ่งเป็นเมืองคู่แฝดกับเมืองสุโขทัยตามหลักศิลาจารึกหลักที่สอง
โดยจะทำพิธีบวงสวงทุกครั้งก่อนจัดงานสำคัญ
ประเพณีส่งน้ำโอยทานสงกรานศรีสัชนาลัยด้วยนะครับ

สามารถเที่ยวได้ครึ่งเดือนก็คือตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนเลยทีเดียวครับ
จริงแล้วงานเนี่ยจะชื่อว่างาน
เบิกฟ้ามหาประเพณีศรีสัชนาลัยมรดกโลกนะครับ
ซึ่งจะมีกิจกรรมทั้งหมดสามกิจกรรม
กิจกรรมแรกคืองานบวชช้างอาเซียลหรือ แห่นาคด้วยขบวนช้าง
กิจกรรมที่สองก็คืองานส่งน้ำอวยทานสงการศรีสัชนาลัย
มีกิจกรรมในเรื่องของการทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้ง
เหมือนเป็นการ เป็นงานเกี่ยวกับงานบุญงานประเพณีงานอนุรักษ์วัฒนธรรม
และก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามนโยบายรัฐบาล
เพราะศรีสัชนาลัยเรามีมรดกโลก
คืออุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
และเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับประชาชนก็ได้ร่วมกันทำบุญตักบาท
ข้าวสารอาหารแห้งอยู่ที่วัดเขาพนมเพลิงนะครับ
โดยวัดแห่งนี้ก็เป็นหนึ่งในโบราณสถานในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยมรดกโลก
ตั้งอยู่บนยอดเขากลางเมืองนะครับโดยมีบันไดทางขึ้นก่อด้วยอิดศิลาแรง
หนึ่งร้อยสิบสี่ขั้น เจ้าคณะตำบลศรีสัชนาลัยเป็นประธานนำพระภิกษุสงฆ์รวม
แปดสิบเก้า รูปนะครับเดินลงมาจากบันไดเพื่อรับบิณฑบาตจากชาวศรีสัชนาลัย
ก็ร่วมกันต่อแถวยาวจากหน้าวัดเขาพนมเพลิงไปจนถึงแยกวัดช้างล้อมเลยนะครับ
ถือเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ชาวบ้านได้สืบทอดประเพณีอดีงาม
ที่พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์พระร่วงได้มอบไว้ให้ชาวสุโขทัยสืบทอดเป็นมรดกอันทรงคุณค่าครับ
เพราะว่าได้จัดขึ้นตามหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับที่ระบุว่า
คนสุโขทัยมักทรงศีลโอยทาน ก็บ่งบอกนะครับว่าคนสุโขทัยนั้นมีวิถีที่ ชอบทำบุญทำทานนะครับ
การส่งน้ำโอยทานสงกรานต์ศรีสัชนาลัยนะครับก็จะสืบทอดกันมาในช่วงสงกรานต์
โดยคำว่าโอยหมายถึง คำว่าธรรมนะครับ
เมื่อรวมกับคำว่าทานก็เลยหมายถึงการทำทานนั่นเอง
ก็ถือว่าเป็นเทศกาลสงกรานที่ชาวสุโขทัย
ร่วมกันรักษาแล้วก็สืบทอดรูปแบบทางวัฒนธรรมอดีงามจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ
สำหรับสงกรานสุโขทัยก็ถือได้ว่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ไฮไลท์สำคัญก็จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ครับ
โดยในช่วงเช้าจะมีการประกวดก่อเจดีไซน์

ก็จะมีขบวนแห่น้ำเพื่อนำน้ำไปส่งพระร่วงพระลือ

ภายในอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนั่นเองครับ